คุณผู้ชมค่ะที่บุรีรำมีลูกจ้างในไร่กัญชาค่ะอายุสามสิบเอ็ดปีถูกเจ้าของไร่
อุ้มไปขังเอาสายไฟเขี้ยนตีแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้
คือเหมือนเจ้าของไร่เขาสงสัยว่าลูกจ้างหนุ่มคนนี้ทำลายต้นกัญชาของเขา
จนทำให้ต้นกัญชาเฉาตายมูลค่าความเสียหายเป็นสิบล้านบาทเลยนะคะ
จ้างมาตั้งแต่เดือนไหนพูดให้แม่นนะ พูดให้แม่นนะพูดให้แม่นไหม ตั้งแต่ที่พี่
ก่อนหน้านั้นอีก ที่เริ่มทำเลยที่พี่ไก่เจอเต้นตนอะ
ที่ปลาไผ่อะพี่ เริ่มเลย เริ่มที่พี่ทำกับผมอะ
จ้างมาแต่ตอนนั้นนะ แล้วหมื่นหนึ่งมึงพออยู่พอกินเหรอ ครับผม
ไม่หมื่นหนึ่งแล้วเขาให้ทีละหมื่นทีละหมื่นไงพี่ แล้วทั้งหมดนี้ได้ไปเท่าไหร่แล้ว
ห้าหมื่นพี่ ครับ ได้ไปห้าหมื่นแล้ว ยี่สิบต้นกับค่าจ้างห้าหมื่น
ฟังไม่ขึ้นว่ะแล้วไอ้พวกนั้นเป็นใคร มันไม่ดังอย่างกูนี่
ไม่ได้ยังคนป่าเนี่ยแล้วไปขายใคร ขายผีสางเทวดาที่ไหนจะมารับซื้อ
ความจริงยังไม่หมดนี่หว่ามึงทำเอง มึงทำเอง ผมพูดความจริงอย่างนึงนี่ คือคลิปนี้นะคะนายบุญส่งเข็มทองอายุสามสิบเอ็ดปีที่เป็นลูกจ้างไร่กัญชา
เอามาให้ดูบอกว่าเขาถูกอดีตในจ้างของไร่เนี่ยจับตัว
จนเสียหาย เหตุการณ์เกิดขึ้นในอำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์สองพฤศจิกายนนะคะครับ
นายบุญส่งบอกว่าเขาถูกอดีตในจ้างและชายชะกันสามคนอุ้มจากบ้านพัก
ไปขังเอาไว้ในห้องที่ไร่กัญชาจับมัดมือเอาสายไฟเขี้ยนตี
ทรมานหลายอย่างมากเพื่อให้ยอมรับว่า
ใช้น้ำกรดที่หยอดยางพาราไปหยอดใส่ต้นกัญชา
แต่เขาไม่ได้ทำเขาก็เลยปฏิเสธ
พอเขาปฏิเสธกลายเป็นถูกกระทืบถูกรุมกระทืบจนน่วมเลย
จนสุดท้ายเขาก็ต้องยอมยอมรับไปอะ

ก็ยอมรับไปว่าเป็นคนทำเองมีคนจ้าง

แต่อดีตในจ้างยังส่งคนมาวนไปเวียนมาที่บ้านเขา
เหมือนมาส่องมาดูเขาก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย
เพราะว่าอะไรผมอะปากแข็งพี่ เขาเอาโทรศัพท์อัดตีกันให้ผมผมยอมรับอะ เลยผม ตอนนั้นผม จะเอาชื่อผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านอะหมู่หนึ่งนี่แหละพี่ไปอ้างว่า ผู้ใหญ่จ้างผมไปใส่น้ำกรดไม่งั้นผมตายอะพี่ผมอยากให้ดำเนินคดีเลยพี่ผมอยากให้ทำถึงที่สุดนะพี่
ฝากพ่อแม่ผมก็ไม่เคยทำผมอย่างนี้

เขาก็บอกว่าเขาก็ปลูกไร่กัญชา
ในบุญส่งลูกจ้างคนนี้มีพฤติกรรมแปลก
ทำงานไม่ถามหาค่าจ้างเลย
ไม่นานพบว่าต้นกัญชาถูกหยอดน้ำกรดเสียหายไปเป็นสิบล้านบาทเลยนะ
แล้วเขาก็สงสัยในบุญส่งนี่แหละ
เพราะนายบุญส่งเป็นคนที่เข้าออกไร่กัญชาอยู่เป็นประจำ
ได้รับอนุญาตเข้าออกได้แบบสบายมาก
ยอมรับว่านำตัวนายบุญส่งมาจริง
ซึ่งเขายอมรับว่ามีผู้ใหญ่บ้านจ้างให้มาทำลายต้นกัญชาได้ค่าจ้าง
แต่ก็สงสัยว่าอีกฝ่ายนึงปลูกกัญชาแค่ไม่เท่าไหร่
ตัวอดีตในจ้างเนี่ยปลูกกัญชาตั้งสองพันต้น
แต่ผู้ใหญ่บ้านที่จ้างนายบุญส่งมาทำลายกัญชาเขาเนี่ย

แล้วมีเงินทุนไปจ้างห้าหมื่นเนี่ยนะ
เขาก็เลยงงๆก็เลยสงสัยว่าในบุญส่งโกหกเพื่อเอาตัวรอดหรือเปล่า ผมยอมว่าผมเก็บอารมณ์ไม่อยู่แต่ถ้าใครที่ดูสื่อ ในเรื่องเกี่ยวถ้าทำได้สาธุครับผมผมว่าดีครับอย่าทำแบบผมแต่ว่าสำหรับผมผมทำไม่ได้
แบบนี้ก็คืออดีตในจ้างก็ยอมรับว่าลงไม้ลงมือจริง

ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลโคกว่านค่ะ
ผู้ใหญ่เจือนแมลงพันธุ์ที่ถูกอ้างชื่อว่าเป็นคนจ้างในบุญส่ง
ออกมาชี้แจงว่าตอนแรกเห็นสภาพในบุญส่งก็สงสารนะ

เอาชื่อผู้ใหญ่เจือนไปอ้างทำไม

ไม่รู้เรื่องการกระทำของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลย

ถ้าเสียหายแบบนี้เดี๋ยวจะแจ้งความเอาผิดเหมือนกัน

ตำรวจชุดสืบสวนนำหมายสารมาเลยนะคะ

นายนันทินพัญญาหรือในศักดิ์อายุสี่สิบ
เจ้าของไร่กัญชาสองพันต้นนะคะ

รวมแล้วสามข้อหานะคะเพราะเขาก็ยอมรับจริง
ว่าไปอุ้มตัวลูกจ้างคนนี้มาทำร้าย